ผมเนี่ยที่ผมเจาะผมระบายน้ำต้องการให้ระบายน้ำบาดาลซุดตัวลงไปเพื่อให้น้ำในถ้ำหายลงไปนี่ความหวังของพวกเรานะ

เพราะว่าเราชำนาญในเรื่องนี้อยู่แล้ว
เรามีปัญหานะว่าเสมอที่เราเข้าไปน่ะ
มันเข้าไปนานแล้วตู้ไฟของเราที่ตู้ควบคุมแล้วเนี่ย
ความชื้นเลยช็อตไม่เสมือนไม่เลยทำงานได้
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไดโว้ของปพขึ้นมา
แล้วเรามีปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าเพราะกระแสไฟฟ้าเราส่งเข้าไปไกล

ตอนนั้นผมเข้าไปได้อยู่สองวันสองวันสองคืนนะฮะ

วันที่สามเนี่ยผมเพลียผมนอนเพราะผมนอนขอพัก
พักปุ๊บแล้วตอนที่เขากลับเนี่ยผมผมไม่รู้ว่าเขากลับ
เพราะว่าได้ยินตอนเขาบอกว่าถอยถอยเต็มออกโดนเลย

ผมคิดว่าน้ำมันตกลงมาที่เกิดจากที่เขาระบายน้ำสูบน้ำมาทิ้งฮะ
แต่พอสักพักเสียงมันเงียบเพราะผมเพียใช่ไหม
ผมตื่นขึ้นมาก็โอเคก็ไม่ได้เสียใจ
เช็คน้ำว่าอัตราน้ำไหลตั้งแต่ร้อยคิว

ถ้ำที่ที่จุดสุดท้ายที่ผมอยู่จุดที่สามเมตรฮะ
มันสามารถไหลลงไปได้เป็นพันพันคิวเลย
ผมเลยมั่นใจว่าน้ำตัวนี้มันเติมลงบาดานมากเกินไปนะฮะ
ก็ปกติก็คิดว่าถ้าน้ำมันลดจะออกเองพอดี
ที่เขาเป็นนักประดาน้ำนะไปไปรับตัวผมออกมา
แต่ไม่ทะลุออกปากถ้ำนะฮะแต่น้ำที่ทะลุออกปากถ้ำเนี่ยคือน้ำที่ไหลจากผนัง
จากจุดที่ผมอยู่จุดที่สามนะฮะอัตราไหลอยู่ประมาณสี่ร้อยกิโลต่อชั่วโมง
มันหายตรงจุดที่ผมอยู่พอดีเลยเพราะมันมีปากถ้ำลงไป
ที่เราจะมุดลงมาที่มีความลึกประมาณหกเมตรถึงสิบเมตรนะฮะ
ตอนนั้นผมลงไปติดตั้ง submerse นะฮะกับหน่วยงานของเจ้าหน้าที่
กรมทรัพย์และการช่วยของปภผมอยู่ในนั้นอยู่สามวันที่เข้าไปทำงานนะฮะ
ที่เขาเป็นนักประดาน้ำนะไปไปไปรับศพออกมาใน
ในเบื้องต้นนะฮะคือเด็กค่อนข้างจะมีร่างกายแข็งแรงแล้ว
เคยเข้าไปอยู่ในโซนนั้นจิตใจเขาคงจะเสียนิดหน่อย
แต่ผมถามว่าเสบียงบางส่วนที่เขาเตรียมไป

ในจุดที่ผมอยู่วันนั้นก็รู้สึกว่าหายใจได้แต่

แล้วก็เป็นเป็นที่สูงผมคิดว่าน้ำไม่ท่วมแต่มันจะเป็นปัญหา
แล้วว่าเขาจะมีเสบียงไหมเขาขาดไฟเขาสามารถจะเดินลงไปหาน้ำ
พยายามจะลดน้ำปริมาณในดินแล้วก็น้ำผิวดินให้ให้ได้มากที่สุดให้ไวที่สุดครับ
ก็ลักษณะเขาทำสัญลักษณ์ของเขาไว้ไงฮะที่
คิดว่าเด็กเขายังยังไม่ท้อในความคิดผมเนี่ยคือหนึ่งตอนนี้เขาติดมาอยู่ประมาณสิบวันใช่ไหม

เป็นรางวัลในการเจาะน้ำของผมนะไม่ต้องการเงินนะ